เป็นช่วงลงเขาตะโกในจังหวัดสะแก้ว
ช่วงนี้กำลังมีการก่อสร้างอยู่นะคะและล่าสุดเกิดอุบัติเหตุขึ้น
เป็นรถบรรทุกเกลือเบรกแตกช่วงลงเขาพอดี
ไปชนกับคนที่เขาโบกถนนให้
และก็ชนรถคันอื่นจนเกิดอุบัติเหตุ
รวมความเสียหายทั้งหมดเจ็ดคัน
ผู้เสียชีวิตสี่ศพด้วยกันหนึ่งในสี่เป็นหญิงตั้งคันได้ห้าเดือนนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูคลิปจากกล้องหน้ารถที่บันทึกเหตุการณ์ไว้ได้ค่ะ
นี่ค่ะเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถนะคะที่เขาก็ประสบเหตุพอดีเลยนะคะ
แล้วรถที่สวนมาที่คุณผู้ชมเห็นคือรถต้นเหตุ
ที่ทำให้เกิดความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินนะคะ
นี่เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถของผู้ประสบเหตุครั้งนี้
ขณะที่รถคันนี้ขับไปตามถนนนะคะจุดนี้คือ
จุดที่จะต้องผ่านเขาช่องตะโกตรงนี้มันแคบ
เป็นทางโค้งด้วยค่ะรถบรรทุกก็ผ่านเยอะนะคะ
ขึ้นเขาลงเขาภาพนี้จะเห็นว่ารถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ
รถคันนี้เป็นบรรทุกเกลือรถบรรทุกเกลือนะคะ เบรกแตกค่ะ
วิ่งลงพุ่งลงมาจากเขานะคะแล้วก็ไปชนกับรถรวมเจ็ดคัน
รวมทั้งรถที่มีกล้องหน้า เอ่อ ค่ะ
ที่บันทึกเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมดนี้ด้วยนะคะ
ส่วนที่วงให้คุณผู้ชมดูเนี่ยนะคะเป็นคนงานก่อสร้าง
คือเขาพยายามโบกให้ใช่ไหม ให้ให้หลบอย่าง เงี้ยเนาะ ใช่ ใช่ใช่ แต่คนเนี้ย
ถูกรถบรรทุกชนเสียชีวิตด้วยนะคะเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้น
สายวันนี้นี่เองนะคะสายขออภัยนะคะสายเมื่อวานนี้วันที่ห้ามีนาคมนะคะ
เขาช่องตะโกถนนสาย สามสี่แปด ตาพระยาบุรีรัมย์ตำบลทับราช
อำเภอตาพระยาจังหวัดสะแก้วใครที่ผ่านเส้นทางนี้
หลังจากนี้นะคะระมัดระวังให้ดีด้วยนะคะ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เร่งเข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บติดอยู่ในรถนะคะ
มีรถเก๋งคันหนึ่งถูกรถพ่วงทับพังยับเยินไฟลุกไหม้ด้วย
เจ้าหน้าที่ต้องระดมรถดับเพลิงในพื้นที่นะคะเข้าไปดับไฟ
โดยคนที่อยู่ในรถถูกไฟคลอกเสียชีวิตด้วยนะคะค่ะ
นอกจากนี้ยังมีกระสอบเกลือตกกระจัดกระจายเกลื่อนถนน
แล้วก็ต้องปิดเส้นทางชั่วคราวด้วยเมื่อวานนี้รถติดมากนะคะเส้นทางนี้นะคะ
จากการตรวจสอบพบว่ามีผู้บาดเจ็บ เก้า รายเสียชีวิต สี่ ศพ
มีคนงานก่อสร้างที่ยืนอยู่กลางถนนตามที่ในคลิปปรากฏเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ถูกรถพ่วงชนเสียชีวิตแล้วร่างเขาติดอยู่ใต้ท้องรถด้วยนะคะ
หนึ่งในผู้เสียชีวิตเป็นหญิงท้องตั้งครรภ์อยู่นะคะห้าเดือนถูกรถทับ
คือสภาพค่อนข้างน่ากลัวนะคะก็คือเธอถูกรถทับช่วงกลางลำตัว
ค่ะก็ทำให้ทุกอย่างมันทะลักออกมาด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ใช้รถเคลนยกรถพ่วงออกจากจุดเกิดเหตุ
เร่งเคลียร์สิ่งของต่างเพื่อเปิดการจราจร
จากการสอบสวนผู้เห็นเหตุการณ์ยืนยันว่ารถบรรทุกคันนี้เบรกแตก
ขณะที่วิ่งลงเขาช่องตะโกแล้วก็ไปเฉียวชนรถที่อยู่เลนสวนมา
จนมีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บหลายรายดังกล่าวนะคะ
อย่าลืมนะคะใครใช้เส้นทางนี้นะคะ
เขาช่องตะโกถนนสายสามสี่แปดตาพระยาบุรีรำนะคะ